คุณเคยมีปัญหาเรื่องการกินหมูกระทะแล้วต้องนั่งย่างเองจนไหม้
กลิ่นติดเสื้อผ้าจนคนข้างรังเกียจ
หรืออยากกินจนใจจะขาดแต่ไม่มีเวลาออกไปนั่งที่ร้านหรือไม่
ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปหากคุณใช้บริการ ย่างให้
ย่างให้หมูกระทะไม่ต้องย่างเองเราย่างให้ครับ
และนี่แหละครับคือร้านหมูกระทะสะดวก เรียกว่าสะดวกกินรูปแบบใหม่ดีกว่าครับ
เป็นร้านที่ไม่ต้องนั่งย่างเองให้หัวเหม็นจนคนรู้จักเย็นชาใส่
เพราะเขาจะย่างมาให้เสิร์ฟในกล่องพร้อมทานกินได้ทุกที่ทุกเวลา
ไม่ว่าจะริมถนนบนสะพานลอยในออฟฟิศหรือตามสี่แยกตอนรถติด
แถมยังมีบริการแบบเดริเวอรี่ครอบคลุมทุกแอปพลิเคชันอีกด้วยล่ะครับ
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากหนึ่งสมองสองมือของชายที่มีชื่อว่า

ที่ทำให้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภค
จนเป็นกระแสโด่งดังในเวลาอันรวดเร็ว
นี่แหละครับจุดเด่นของร้านย่างไฮ
จนปัจจุบันขยายกิจการไปกว่าสองร้อยแห่ง
การันตีความอร่อยทุกสาขาครับ

ไม่ต้องมานั่งย่างเองให้หัวหมงหัวเหม็นสาวสาวชอบนะคะ

คุณต้องรอเจ้าของกับพี่ชายสุดหล่อของผมก่อน ฮะ อืม ฮะ ยัง

พี่เข้ามาได้แล้วครับพี่ครับ

ขอนี่มาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อัน นี่เลยโอ้นึกว่าใคร จริงนะฮะ

สวัสดีครับ อยากให้ทุกคน

ส่วนตัวของคุณโม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนคะ ไปคุยกันอีท่าไหนครับเนี่ย เพิ่ง

มีกุ้ง ทะเลออกซี่ครับ

เอาแบบไม่เกรงใจกันเลยนะค่ะสาขา

สองคนในซอยลึก สอง คนเนี่ยนะ พี่อาจยังช็อก

สามเดือนเนี่ยก็คือเอ่อเอา

หกแสนทุกเดือน โอ้โห เดี๋ยวนะกลุ่ม

โอ้ อันนั้นเอาตรงคือติดหนี้จาก

สิบล้าน ที่ดินก็

จริง เห็นว่าอีกนิดเดียวอะ อีก จ้ะ

แต่เด็กคนนี้ก็คือเอา

สุดท้ายก็ลงมา

คุณคิดอะไรอยู่ฮะ ก็
ผมคิดว่าก็ต้องสู้ฮะ
ก็บางทีก็บางทีผมนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วมองคน

เขาก็มีชีวิตในเส้นทางที่ต้องสู้ชีวิตของเขา
เราก็คือผ่านมาจุดนี้ได้
มันก็ยังครบสามสิบสอง

ก็ไปไลฟ์สดขายอุปกรณ์แค่นั้นเอา นั่นแหละตอนนั้น แล้วพอกลับมาก็มา
ช่วยคุณแม่ก่อน ช่วยแม่ครับช่วยคุณแม่ไปสักพัก
สุดท้ายก็ก็เลยก็เลยผมไปกินสเต็กร้านหนึ่งมองมาน่าสนใจเฮ้ยมันไม่มีใครเอาหมูกระทะไปย่างบนเตา
ผมก็เลยคิดแบบนี้ขึ้นมาก็เลยไปเอาเคาน์เตอร์เก่าหลังบ้านนะฮะ
เคาน์เตอร์ที่แบบเก่าแล้วก็เตาเตาเหมือนเตาย่างหนมเบื้องฮะ
เอามาทำประกอบแล้วก็จะลองทำแบบเนี้ยหมูกระทะลองทำ
ก็ผมบอกเขาว่าขอขายแบบนี้ได้ไหมมันทำง่ายดี
ผมก็เดี๋ยวผมก็ถ้าเกิดขายอีกสองเดือนผมก็จะเลิก

คนก็แถวเราซื้อผมมีรูปด้วยเก็บไปหมดใช่ฮะ
คือคือผมเนี่ยผมไปโพสต์ในกลุ่มบ้านเกิดว่า

พื้นที่ตรงนั้นมันก็เป็นทำเลที่ไม่ค่อยดี
ครับก็บอกตรงแต่ว่ามันมีข้อดีของมันคือ
มันเป็นแหล่งชุมชนแต่ตัวตัวเลือกมันก็เยอะ วันนั้นเป็นหน้าตานี้ยัง
ยังครับเป็นกล่องพลาสติกแบบว่าแบบกล่องโง่ฮะ หมูย่างขึ้นมากล่อง
ใสอย่างนั้นเหรอฮะ อ๋อแล้วก็หมูย่าง มาจากไหนครับ สูตรเสิร์ชก็คิดเองเลยครับ
ทำขึ้นมาใช่เปิดยูทูปดูแล้วก็ลองคิดขึ้นมาอันดับแรกคิดย่างให้ก่อนครับ
คิดย่างให้แล้วก็เข้าไปดูว่าจะตั้งชื่ออะไรดีก็ตั้งชื่อคำว่าย่างให้ เราจะย่างให้เขาเนี่ยแหละ
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็น keyword ที่มันแบบว่าจำง่าย อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบคำว่าย่างให้มันก็เลยเป็นน่าจดจำ เดี๋ยวนะแล้วน้ำจิ้มน้ำจ้มอะไรอย่างเงี้ย
คิดเองหมดเลยครับทำเองหมดเลยทุกอย่างแบบว่า ไม่เป็นครับ เราเป็นคนทำอาหารอยู่แล้ว
ไม่ค่อยไม่ค่อยทำครับ แต่มันก็ต้องใช้เวลาอยู่นานนานไหมครับ
กว่าจะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราเนี่ย ก็โอ้โหนานนะครับแต่ว่าเราก็ทดลองจากคำติชมลูกค้านะครับ
คัญที่สุดการคอมเพลนของลูกค้าถ้าเราแก้ไขได้
เราก็จะยิ่งพัฒนามันไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไปเถียงลูกค้าก็คือการเถียงเงินตัวเอง
ลูกค้าก็จะไม่กลับมาซื้อซ้ำมาอีกผมก็จะขอโทษครับขอบคุณครับ
จากการครับปรับปรุงครับแก้ไขครับ พี่หาดวันแรก
แต่สิ่งที่พี่ว่าเจ๋งมากอันหนึ่งนะคือเขาคิดปุ๊บเขาทำเลย
ใช่คิดแล้วลงมือทำ ทุกวัน ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตลอด ใช่ไหม อันนี้สำคัญ
อยากบอกอะไรกับคุณแม่ในวันนี้บ้างครับ ครับ ก็ผมก็ทำหน้าที่ลูกชายได้ดีที่สุด
ก็คือว่า คือผม ผมอยากให้แม่ผมไปไหนแล้วก็ไม่อายใคร
อยากให้แม่อยู่บ้านแล้วไม่กล้าเจอใครเพราะว่าไม่มีเงิน อืม
อยากให้แม่มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็มีความสุขครับ
อยู่กับหลานเลี้ยงหลานอืมและคุณแม่คุณมนต์นะครับ
ก็มีอะไรที่อยากจะบอกคุณมนต์เหมือนกันนะฮะเรามีวิทยาครับ
รู้สึกภูมิใจแต่ไม่เคยบอกลูกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีใช้มีกินทุกวันนี้
แม้กระทั่งอาหารยายแม้กระทั่ง อาหารเสริมยายทุกอย่างก็คือมาจากเงินของโอหมด
คุณผู้ชมครับในระหว่างที่คุณมนต์กำลังชมวิทยาอยู่นั้น
ทีมงานได้ส่งซิกสื่อสารกับเหล่าพิธีกรว่าจะแอบเชิญคุณแม่ของคุณมนต์
ที่นั่งรอลูกชายอยู่ในห้องรับรองที่ปกติแล้วไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าลูก
และไม่เคยกอดกันมาก่อนเข้ามาแสดงความรู้สึกเซอร์ไพรส์สดกันในสตูดิโอ
แบบไม่ให้คุณมนต์นั้นได้ทันตั้งตัวครับ และนี่ครับคุณแม่ของคุณมนต์นะครับ

อยู่ในวิทยาแล้วบอกต่อหน้าเลยดีกว่าคุณแม่
ให้ลูกเจริญก้าวหน้าเพราะว่าลูกเลี้ยงทุกคน
เลี้ยงหลายชีวิตที่ที่บ้านนะคะให้ลูกเจริญต่อไปเจริญยิ่งกว่านี้
คุณแม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้แค่ไหน
ภูมิใจมากค่ะถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราวันนี้เหมือนกัน
คุณแม่ครับในวันที่คุณลูกเขามีปัญหามากอะครับ
กำลังใจจากคุณแม่คุณแม่บอกอะไรกับคุณลูกเขาครับ
ก็ลูกคนนี้ไม่ต้องบอกอะไรเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่รู้
ว่าควรทำอะไรควรไม่ควรทำอะไร ปกติก็จะมองหน้าก็รู้ใจกันแล้วไม่ไม่
ไม่เคยมากอดไม่เคยมาอะไรกัน
และยังมีอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้คุณมนต์นะฮะ

สำหรับพี่มณฑลนะคะหญิงลีได้รู้จักผ่านเจ๊มัดเขียงหมูนะคะ

สำหรับสิ่งที่หญิงลีจะฝากถึงพี่มนต์นะคะ
ก็คือว่าพี่คนนี้หนึ่งใจดีเป็นผู้ให้นะคะสองคิดค้นไม่หยุดนิ่ง
เป็นคนที่แบ่งปันแล้วก็
ยังไงพี่มนต์ก็ทำดีต่อไปเติมเต็มให้ชีวิตได้ทดแทนในสิ่งที่เราเหนื่อย

สุดยอด ขอบคุณคุณหญิงลีนะครับขอบคุณมากเลย โอ้
คุณบังคับสุดท้ายแล้วนะฮะอยากจะให้กำลังใจกับผู้ชมนะ

มีวิธีการเอาตัวรอดยังไงจนกลับมาประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ครับ

ถ้าทุกคนไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดก็จะไม่รอด
ทำให้มันจนกว่าจะเจอความสำเร็จนะครับไปถึงเป้าหมาย
เหมือนที่ผมทำครับแล้วก็จะเจอความสำเร็จครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบเลยนะคะ

ทั้งหมดนี้เกิดจากความกล้าอย่างที่พี่อันบอกไป
ก็คือเขาคิดและเขาลงมือทำเลย
สำหรับใครที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงตอนนี้อยู่
คุณน่าจะอยากรู้ว่าขายแฟรนไชส์ไหมคะถามตรง

ขายอยู่ด้วย ราคายังไงบ้าง ยังขายอยู่ด้วยครับ
ก็ปกติแฟนชายย่างให้เริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน

แสนสองครับแล้วก็แสนหกหมื่นเก้าพันแล้วก็สามล้านครับ ขึ้นอยู่ตาม
สามล้านแปลว่าอันนั้นคือเป็นร้านเลย เป็นบุฟเฟ่เลยครับเราเพิ่งเปิดร้านต้นแบบที่สะพานใหม่ตอนนี้ก็ไปกินกันได้ครับ

สำหรับแฟนคลับรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา อ่ามีอะไรมาเสนอ ใช่ครับ
คือผมอยากให้คนที่อยากจะมีอาชีพอะครับ
แต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่คิดขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาสู้ชีวิตครับ
ผมก็เลยคิดว่าจะคิดราคาอุปกรณ์ของผมเนี่ย

สิบเปอร์เซ็นต์ และคนตกงานก็จะลดให้อีกครับ

คือใครซื้อแฟนชายแล้วบอกว่าดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อย่างนี้เลย ถ้าเกิดคุณบอกว่าตอนนี้ตกงาน
ตกงานลดอีกหนึ่งหมื่นบาท อาจจะเข้าเนื้อผมนิดๆแต่ผมยินดีที่จะจ่ายให้เพื่อให้คนไปสร้างอาชีพครับ เพิ่มไปอีกหนึ่งหมื่นลดไปเลย
กี่กี่รางวัล ยี่สิบรางวัลใครที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้คุณจะได้เคาน์เตอร์แบบนี้ไปเลย ยี่สิบครับ
ในราคาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณย่างให้และขอบคุณคุณมนต์มากนะครับ ขอบคุณนะครับคุณมนต์